มาดูอีกภาพน่ารักกันนะฮะ

จะไปไหนต้องป้องกันตัวแบบเต็มที่เหมือนกัน

สำหรับหนูน้อยคนนี้
หนูน้อยคนนี้จัดเต็มขนาดไหน

โอ้โหนี่หนูน้อยมนุษย์อวกาศ

นี่แหละครับคุณพ่อคุณแม่ก็จัดเต็มให้กับหนูน้อย

เพื่อออกมาข้างนอกจะได้สบายใจหายห่วงนะครับ
แล้วก็คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียล

ชุดแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ
ทีนี้เราก็ไปค้นข้อมูลมาฝากคุณผู้ชม

ใหญ่สุดสำหรับเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร

ชุดใหญ่โยดึงหน่อยนะฮะ

คนที่เข้าไปติดตามในโลกโซเชียล

ตัวจัดเต็มมาทั้งทีออกมาทั้งทีแล้ว

กวาดไปเยอะนะฮะนี่ก็เป็นความน่ารักนะครับ

เขาบอกว่าจะทำอย่างไรให้ปลอดจากโควิด๑๙

ก็มีการปรับตัวกันเหมือนกัน
นี่ครับเอาไอเดียไปใช้ได้นะคุณนะ
ในการบริการส่งของให้กับลูกค้าเราต้องเว้นระยะห่างกันใช่ไหม
นี่ฮะเรามีรถบรรทุก รถของเล่น เรามีรถบรรทุกสินค้าที่จะนำไปส่งให้ถึงมือนะครับ
เมื่อท่านตะโกนสั่งของ

ขายอะไรอุปกรณ์ไฟไหม
น่าจะใช้อุปกรณ์ที่ซ่อมของในบ้านอะไรอย่างนี้

และน้องเอ้ยน้องเอาเงินใส่ในนี้

นี่รถบรรทุกนะยกดำได้ด้วยคุณ

แล้วก็เอาเงินทอนใส่มานะครับ

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องเชื่อใจกันนะทั้งลูกค้าแล้ว
คนขายด้วยนะเพราะไม่ได้รับเงินจากมือเนี่ยนะฮะ